คุณผู้ชมดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ปะทะกันหน้าห้างค่ะ
ฝั่งนึงนี่เป็นสิบเลยคือเป็นฝั่งรายเดอร์
อีกฝั่งหนึ่งเป็นวัยรุ่นหนึ่งคนฝั่งวัยรุ่นเนี่ยมีอาวุธคือมีด
แต่ฝั่งรายเดอร์ไม่ได้มีอาวุธอะไรนอกจากกลวยยางหมวกกันน็อกแถวนั้น
เดี๋ยวดูเหตุการณ์ปะทะนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
เห็นคนที่มาคนเดียวไหมฮะตอนแรกใส่หมวกกันน็อกก็ถอดแล้วนะฮะ

ใช่ค่ะนี่ที่เห็นภาพไกลเนี่ยมีคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็รีบหยิบมือถือเอามาถ่ายไว้คนนั้นคือนางสาวนวลละออค่ะ
เธอเอาคลิปนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวของเธอด้วยนะ
ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแหละเป็นรายเดอร์ของ Grab
หมวกกันน็อกเป็นอาวุธอันนี้ฝั่งแกรปนะ
ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยก็คือผู้ชายวัยรุ่นคนนึง
เขามีมีดเป็นอาวุธนะคะมีการตะโกนด่ากันตะโกนไล่กันแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะ

ใช่ค่ะที่ถนนศรีนครินนะคะ
ทีนี้ตอนที่กำลังจะกลับบ้านได้ยินเสียงแล้วแหละ

เธอก็เลยเอามือถือมาถ่ายเหตุการณ์เอาไว้
ซึ่งนอกจากที่เราคุยกับคนที่ถ่ายคลิปแล้วนะ
ไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อย
บอกว่าจริงพวกผมเนี่ยนะก็จะมาจอดรถอยู่ตรงหน้าห้างตรงนี้

แล้วปรากฏว่ามีผู้ชายสองคนเขาขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมา
ทีนี้มันมีจังหวะที่มองหน้ากัน
แล้วคนที่ซ้อนท้ายเนี่ยเขาลงจากรถ
แล้วก็มาถามรายเดอร์คนนี้ว่ามองหน้าทำไม
ตอนนั้นน่ะรายเดอร์ก็บอกว่าเปล่าพี่ไม่มีอะไรไม่ได้มอง
แล้วก่อนหน้านั้นผมก็ไม่เคยขี่สวนกับพี่เลย
ที่มาหาว่าผมขี่สวนกันแล้วเมื่อกี้มึงมองหน้ากูทำไม
ผมบอกผมยังไม่ได้เคยขี่สวนกับพี่เลยนะ
ผมนั่งรอแฟนอยู่ตรงนี้โทรศัพท์อยู่ตรงนี้
และไม่ได้มองหน้าพี่ด้วย แล้ว ก็ขอโทษ เขาไป ทีนี้ เหตุการณ์นี้ เอ

เพราะว่าสองคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา

เขาเข้าไปในห้างไปซื้อของ

ทีนี้พอออกมาเนี่ยมันไม่จบค่ะ
เพราะว่าคนที่เป็นน้องชายออกมาแล้วก็ไปหาเรื่อง
กลุ่มรายเดอร์เอาก้อนหินจะไปปลาใส่

พยายามที่จะไปจับตัววัยรุ่นคนนี้
ปรากฏว่าฝั่งวัยรุ่นคนนั้นเขาชักมีดมาขู่จะมาแทงด้วย
ทีนี้กลุ่มรายเดอร์ก็เลยต้องเอาสิ่งที่หาได้ตรงนั้น
อะไรบ้างล่ะกลวยยางเอ่ยก้อนหินเอ่ยหมวกกันน็อก

แล้วฝั่งรายเดอร์เขาบอกว่าไม่รู้จักเลย
ผู้ชายสองคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนด้วยนะคะ
ที่ที่พวกแก๊ปไปนั่นไม่ได้ไปจะไปกระทืบเขา

ใช่ครับแก๊ปคนอื่นเขาเข้ามาช่วยผมเฉยครับ
ยืนยันว่าเราไม่ได้ไปรุมเขาตามที่

เขามีมีดแล้วยืนยันว่าเราไม่รู้จักกัน

นี่ฮะตัวน้องคนนี้คือคนที่โดนหาเรื่องคนแรกเลยนะฮะ
ที่โดนหาว่าไปมองหน้าเขาเนี่ยนะฮะ

เดี๋ยวถ้าข่าวออกไปเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกัน

ผมเนี่ยแหมก็ต้องพยายามเข้าไปห้ามเข้าไปปรามและอีกอย่าง

หนึ่งคือไม่เคยรู้จักผู้ชายสองคนวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา

ผมไม่ได้เข้าไปรุมเขานะผมมาป้องกันตัวเขาจะมาทำร้ายผมก่อน
ทีนี้ค่ะมันกลายเป็นความกังวลเรื่องความปลอดภัยคุณผู้ชม
เพราะว่ากลุ่มแก๊ปกลุ่มรายเดอร์ตรงนี้เขาก็บอกว่า
ผมก็ต้องมานั่งรอรับงานตรงหน้าห้างตรงหน้าโลตัสอย่างนี้ทุกวัน

ดังนั้นค่ะเขาก็เลยไปขอหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ไปแจ้งความวันนี้เลยนะคะที่สพเมืองสมุทรปราการ
เพื่อที่จะดำเนินคดีทางกฎหมายแล้วก็เพื่อที่จะยืนยันกับตำรวจ
แสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยว่าทางกลุ่มรายเดอร์
ไม่ได้เป็นฝ่ายก่อเรื่องก่อนนะคะ